คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสว่าพี่ตูนเนี่ยนำเอาเงินจากโครงการเก้าคนละเก้า

อย่างเช่นการไปดูบอลที่ต่างประเทศ

ล่าสุดค่ะเจอน้องนายนพัฒน์ที่บอกว่าหลังจากกลับจากมิลาน
ที่ไปงานแฟชั่นโชว์นั้นจะไปร่วมวิ่งกับพี่ตูน
เจ้าตัวก็เลยขอให้กำลังใจพี่ตูนกับเรื่องดราม่าต่าง
และอยากให้คนเข้าใจเจตนาบริสุทธิ์ของอีกฝ่าย

ไปช่วยพี่ตูนวิ่งเป็นมูลนิธิเก้าคนละเก้าต่อด้วย
จะมีมินิมาราทอนตอนเย็น
ทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศมามากแค่ไหนอย่างเงี้ย
เอาร่างกายเขาเข้าแรกโดยเขาไม่หวังผลประโยชน์อะไรเลยทั้งนั้น
แล้วก็ เอาจริงๆนะสำหรับการเตรียมตัวในวิ่งครั้งนั้นและครั้งนี้

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากน้องมายนะ
อย่างที่น้องนายบอกแหละจริงแล้วพี่ตูนเนี่ยเขาเสียเวลา
เสียแบบหลายอย่างกับชีวิตของเขาเอง เสียชีวิตส่วนตัว

เพราะฉะนั้นอย่าบรรทอนจิตใจกันด้วยการปล่อยกระแสข่าวมั่วแบบนี้เลย
จริงนะถ้าเกิดพี่ตูนจะไปดูบอลต่างประเทศ

พี่ตูนเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตทีนึงโอ้โหไม่ธรรมดาเนาะใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะคนเขาตั้งใจทำความดีเนาะ
ใครที่ไม่ได้ช่วยเหลือก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์กันก็แล้วกัน